บอกแบบนี้นะคะเรียกว่าโป๊ะแตกแยกวิพากลางวง

เมื่อพี่หม่ำของเราเนี่ยค่ะไปออกรายการพี่คิม
พูดคุยกันไปมานะคะมีอยู่ประเด็นนึง
เพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยเขาไม่หยิบโทรศัพท์เลย

โอ้นะคะเรื่องนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะ

มุมมันเลิศมากมุมนี้แหงนมาเลยค่ะ
พี่หม่ำก็เฉลยแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องจริง
แต่เกิดขึ้นมานานนมมาแล้วล่ะค่ะ
เหตุเพราะว่าไปคุยกับสาวอื่นนี่แหละค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าให้แกบอกว่าแกลบไม่เป็นอะ

ตอนนี้อยู่กับย่าเฝ้ากับเรือนทำกับข้าว

ส่วนประเด็นที่พี่หม่ำเขาบอกว่าซุกเงินไว้ตามรถ

ตอนนั้นห้าวตอนนั้นเป็นมะพร้าว

ยวบยาบเลยลูกเพราะว่าตอนนี้เงินทุกบาททุกสตางค์
พี่มดเก็บหมดแล้วเข้าท้องประคัง

รักที่สุดรักแบบว่าหยิกมือบอกว่าแจ๊กกะลินอย่าถามอีกเลย
รู้ว่า ที่ไม่ใช้โทรศัพท์เพราะว่า
มันจับได้เรื่องผู้สาวบอกค่ะ
ไม่อยากใช้ไม่ได้ใช้มานานแล้วยี่สิบปีแล้วมั้ง
ลบหมดแหละมันไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่ไม่ใช้ไม่เอาเลย
แล้วเชียงรายมีอยู่ไหมคะเนี่ยสรุปคนดูงง
ใช้โทรศัพท์นานเห็นไหมมุมกล้องอยู่ตรงนี้ถ่ายเสยขึ้นมานี่เลย ไม่เป็นมุม Talk of the Town จริงๆนะคะเพราะทุกคนถามดิฉันว่าทำไมไม่บอกให้พี่หม่ำตั้งกล้องดีๆแค่แกรับโทรศัพท์ดิฉันก็ดีใจแล้วที่โทรหา
โทรหาเลขานะโอ้ ดีแล้วพี่ เป็นเรื่องขำในอดีตไปปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว
ภรรยา number one เลย จริงสุดยอด ไม่ต้องใช้โทรศัพท์หรอกเดี๋ยวเมียจับได้อีกเออนะคะโป๊แตก